ข่าวที่จะเล่าก็อนุโมทนาบุญด้วยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
คือมีน้องสองคนเป็นกู้ภัยคนหนึ่งอายุสิบสี่คำนำหน้าชื่อยังเป็นเด็กชายอยู่เลย
อีกคนหนึ่งอายุสิบหกปีค่ะไปช่วยคือได้รับแจ้งบอกว่ามีไฟไหม้บริเวณป่าย่าข้างทาง
ใกล้กับบ่อปลาเนื้อที่สักประมาณสิบไร่แล้วน้องสองคนนี้ก็ลงพื้นที่ไปค่ะ
ก่อนที่รอรถดับเพลิงมาเนี่ยน้องเหลือไปเห็นเต่าหับหนีตายหนีไฟที่มันกำลังลุกโชนอยู่เนี่ยนะคะ
น้องช่วยเต่าก่อนเลยอยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะ
เป็นคลิปความประทับใจแล้วก็สามารถช่วยได้สำเร็จด้วยค่ะ เห็นว่าไฟมันกำลังจะไหม้เตา
ยังไงมีเต่าตัวหนึ่งแน่นอน ถ้าเกิดไม่เจอเราจะฆ่าเต่า รอดไหม รอด เนี่ยดูสิคุณ คือไม่ได้ละเลยอีกหนึ่งชีวิต แม้ว่าหนึ่งชีวิตนั้นไม่ใช่มนุษย์ด้วยกัน
สัตว์อย่างเต่าเนี่ยเต่าหับเนี่ยมันก็รักชีวิตของมันมันหนีตายค่ะ
แต่น้องสองคนเนี่ยก็ไม่ได้ล้านเลยนะระหว่างรอรถดับเพลิงมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ก็เหลือไปเห็นนี่แหละค่ะเต่าหาบลักษณะคือคล้ายเต่านาค่ะ

ขออนุญาตเอ่ยชื่อขานชื่อพลเมืองดีน้องคนนี้ดัง
หนุ่มที่ไปช่วยชีวิตเต่าก็คือคนแรกเด็กชายนัทธพงศ์พรมสิริ
น้องคนนี้อายุสิบสี่ปีเองค่ะ
ส่วนอีกคนนึงก็คือนายรุ่งนิรันดร์ชัยชาญรำอายุสิบหกปี
ทั้งสองคนเป็นกู้ภัยของเทศบาลตำบลท่าข้าม
หลังจากที่น้องสองคนได้รับแจ้งบอกว่ามีเหตุไฟไหม้บริเวณป่าย่า
ใกล้กับบ่อปลาเนื้อที่สักประมาณสิบไร่
หลังโรงไฟฟ้าบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา
น้องสองคนเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ
แต่ว่าระหว่างที่รอรถดับเพลิงมาก็เหลือไปเห็นเต่าหับ
ตัวนี้เมื่อสักครู่ที่ช่วยมาได้เนี่ยนะคะมันคลานหนีตายออกมาจากกองเพลิง
เอาล่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าชื่นชมแล้วก็อนุโมทนาบุญกับน้องด้วย
แม้ว่าจะเป็นชีวิตเล็กแต่ใครก็รักชีวิตของตัวเอง
อืมนะฮะ นะเด็กสองคนที่น่าชื่นชม ทุ่มเทนะ